ในฐานะกรรมธิการเสียงข้างน้อยผู้ได้สงวนความเห็น
ไว้ในมาตราที่สองร้อยห้าสิบหกทับสิบสาม
มากลับเรียนท่านประธานผ่านไปยัง
ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ
ที่จะได้ให้ความเห็นกับคำ ข้อเสนอ
หรือความเห็นของผมที่ได้เสนอไว้
ในร่างมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบสาม ท่านประธานที่
ครับเป็นร่างที่ว่าด้วยเรื่องการกำหนดระยะเวลาของการห้าม
หน้าที่ของสสรให้เสร็จภายในสองร้อยสี่สิบวัน
อายุของสภาพผู้แทนรัศดรที่หมดไปเนี่ยหมายถึงมีการยุบสภาก็ไม่มีผล
ต่อการทำหน้าที่ของสสร ว่าด้วยเรื่องของการรับฟังความ
จากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับว่าด้วยเรื่องของรับฟังข้อเสนอแนะ
หน่วยงานหรือองค์กร ที่เกี่ยวข้องที่ถูกบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูล
เช่นสภาของเรานะครับ และก็ว่าด้วยเรื่องของ การแก้ไขเพิ่มเติม
การแก้ไขเพิ่มเติมการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่ง

หมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ย ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยจะกระทำมิได้
นะครับแล้วก็สุดท้าย เรื่องของให้รัฐสภาวินิจฉัย
ในกรณีที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งหมวดสอง
ผมได้เสนอความเห็นไว้นะครับ ใน วรรคที่เกี่ยวกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ
ที่มีผล เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งนะครับบททั่วไป
ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ห้ามาตรา
หมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์นะครับ
มีตั้งแต่มาตราที่หกไปถึงมาตราที่ยี่สิบสี่
ของรัฐมนุนแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราใช้อยู่
จะกระทำไม่ได้นะครับผมได้เพิ่มเติมข้อความไว้

เว้นแต่เป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
ที่ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอัน
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
เหตุผลที่ผมได้ สงวน คำแปรยติของผมไว้เพื่อมากราบเรียนท่านประธานเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ด้วยความเคารพท่านประธานครับเจตนารมณ์มิได้ที่จะไปก้าวล่วงในสิ่งที่เป็นร่าง
ที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเสนอเข้ามา ผมยอมรับครับว่า หน้าที่และอำนาจสสรเนี่ย
ควรจะกระทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัด
เพราะต้องผ่านกระบวนการที่จะต้องผ่านรัฐสภาพิจารณาแม้จะไม่มีการลงมติ
ผ่านการทำประชามตินะครับ ก่อน
ก่อนที่จะนำทุนเก้าและประกาศใช้เป็นรัฐมนูล
แต่ว่าเมื่อมีเงื่อนไขนะครับเพื่อให้การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นไปได้
ภายใต้เงื่อนไขที่ทุกฝ่ายยอมรับผมไม่ได้ขัดข้องและเห็นด้วย
แต่เป็นห่วงครับ ว่า บทบัญญัติที่ว่าด้วยหมวดหนึ่งนะครับ
ทั่วไปเนี่ย ที่ขณะนี้เขียนไว้ห้ามาตราเนี่ย
แล้วก็หมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ที่เขียนไว้ตั้งแต่มาตราที่หกถึงมาตราที่ยี่สิบสี่เนี่ย
เกิดไปในอนาคตนะครับ หรือความเห็นในระยะอันใกล้ในสมัยที่จะไปยกร่างด้วยสสร.
ถ้าผ่านนะครับ เกิดมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งดีๆที่จะเติมเต็มเข้าไป
เพื่อให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
สมบูรณ์มากขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่เขียนไว้จะกระทำไม่ได้เลย
เพราะอะไรครับ เพราะแม้ไปเพียงแก้ไขถ้อยคำก็และแต่จริงนะครับ
ก็ต้องส่งให้รัฐสภาเราวินิจฉัย รัฐสภามีอำนาจวินิจฉัยเลยครับ
ก็เห็นอยู่ชัดว่ามันมีการแก้ไขเพิ่มเติมก็แล้วแต่จริง
ตกทันทีครับทั้งร่าง ตกทันทีทั้งร่างเลย ไม่ต้องไปดูเนื้อหาสาระ

เพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มข้อความตรงนี้ไว้

แห่งรัฐมนุนแห่งราชอาณาจักรไทย

และเติมเต็มด้วยสิ่งที่

แล้วสิ่งที่จำเป็นจะต้องเพิ่มเติม

ที่หมวดหนึ่งหมวดสอง
บรรยัติไปอยู่ในขณะนี้

หรือบทมาตราที่ยังไม่พอเพียง

ผมไม่อยากยกตัวอย่างครับเดี๋ยวจะมีประเด็น ที่จะทำให้เกิด
มีความเห็นต่างไปมากมายต่างๆแต่นี่ด้วยความปรารถนาดีของผมครับ
ถ้าเราเขียนเปิดช่องมาอย่างนี้สสรสามารถไปเติมเต็ม
สามารถที่จะเพิ่มในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ผมใช้คำว่าทำให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
นั่นคือเหตุผลที่ผม กราบเรียนท่านประธานอยากให้ ท่านประธานและก็ท่านสมาชิกที่เคารพนะครับ
เจตนารมณ์ของผมมิได้ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่มีอยู่
แต่ต้องการเติมเต็ม ให้สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นก็ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ว่าถ้าท่านสมาชิก รัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านเห็นด้วยกับผมก็ขอแรงสนับสนุนครับ
แก้ไขมาตรานี้เพื่อทำให้รัฐมนต์ฉบับใหม่ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ด้วยความเคารพยิ่งครับขอบพระคุณท่านประธานครับ